ดูเหตุการณ์เพื่อนบ้านค่ะเวลาถ้าเราจะอ่านคำว่าเพื่อนบ้าน
มันจะจบลงที่เพื่อนบ้านเนี่ยทะเลาะกัน ครับ
ทะเลาะกันค่ะเขาบอกว่านี่ดูเลย ตูบเป็น เหตุ ตูบเป็น เหตุ
เพื่อนบ้านเปิดศึกเปิดศึกจริงเขาบอกว่ามีปัญหากันสองวันติดเต็ม
เคลียร์ไงเคลียร์ไม่ได้ลองดูคลิปก่อนแล้วเดี๋ยวขวัญเล่าให้ฟังมันเพราะอะไร
ยังไม่จบเหรอ มันยัง
เป็นยังไงคะคุณคิงคุณผู้ชม ดูเดือดไหมคะ โอ้โห ทะเลาะอะไรกันครับนั่นน่ะ
นี่ไงคุณยังสงสัยมาเล่าให้ฟังค่ะกล้องวงจรปิดจับภาพเลยค่ะ
โอ้โหเป็นเพื่อนบ้านกันนะคะอยู่กันคนละฝั่งแต่มีปากเสียงกัน
ทะเลาะกันถึงขั้นลงไม้ลงมือเลย เรื่องเรื่องเรื่องของเรื่อง
เป็นเรื่องของรองเท้าที่หายไปเออขวัญพูดแบบนี้เลย
คนใส่เสื้อสีดำชื่อในเอค่ะนะแล้วก็มีพ่อมาด้วยชื่อตาอ๋อย
กับครอบครัวเดินเข้ามาหานางศรีไพรหรือว่าป้าไพรที่เขาเรียกกันนะคะ
อายุห้าสิบแปดปีป้าภัยเนี่ยเป็นอะไร
เป็นเจ้าของร้านเสริมสวยที่อยู่แถวนั้นแล้วก็ถูกทำร้าย
ก่อนที่ตอนแรกเนี่ยเถียงกันไปเถียงกันมาสุดท้ายก็มีการลงไม้ลงมือกันนะคะ
อย่างที่เห็นในคลิปเลยค่ะแล้วนี่แหละค่ะก็มีคนที่พยายามจะเข้าไปห้าม
เหตุการณ์นี้อย่างที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยเกิด สิบเก้า พฤศจิกายนที่ผ่านมาช่วงเย็นๆ
ป้าไพรป้าไพรยังไงป้าไพรบอกมาร้องต่อสื่อหน่อย

ภัยบอกถูกรุมทำร้ายตามในคลิปเนี่ยหนึ่งเดือนแล้วนะ

คุณแซคลงพื้นที่ต้องไปถาม
ต้องไปคุยให้รู้ความจริงทั้งสองฝ่ายว่ามันเกิดอะไรขึ้น

เหตุการณ์วันที่เกิดเหตุมาสิบเก้าใช่ไหม

ป้าบอกเฮ้ยรองเท้าที่ถอดเอาไว้หน้าบ้านเนี่ย

แต่ก็แอบสงสัยแหละมันคงมีหมาฆ่าไป

จังหวะนั้นค่ะคุณผู้ชมค่ะเหมือนตาอ๋อย
ตาอ๋อยคือคู่กรณีนะคะฝั่งตรงข้ามบ้าน
ลุกขึ้นมาตะโกนด่าป้าภัยด้วยคำหยาบคาย
แล้วก็ถามว่าเอ้าแล้วสรุปหมาใครเอายังไงเอ้ากลายเป็นเรื่องไปเลยนะคะจากเรื่องของรองเท้าหายเสร็จแล้วก็มีการเอาขวดน้ำแล้วคือตัวตาอ๋อยเนี่ยเขาบอกว่ามาเอาขวดน้ำปลาหมากูทำไม ป้าป้าภัย อืม
ถามกลับไปว่าเอ้าสรุปหมามึงเหรอเอ้าแล้วยังไงแล้วถามว่าเอายังไงต่อ
นั่นแหละเป็นจุดประเด็นเลยถามกันไปถามกันมา
ท้าทายกันและวางมวยกันค่ะก่อนที่จะไปเคลียร์กันที่โรงพัก
เขาบอกว่าคิดว่าวันนั้นเนี่ยน่าจะจบแล้วแต่มันไม่จบนี่คือสิบแปด
พอมาสิบเก้าเกิดเหตุตามจากในคลิปเลยนะคะ
ทีนี้ค่ะคือเขาบอกว่ามีกล้องบันทึกไว้ก็มีหลักฐานแล้วใช่ไหม
เขาบอกว่ามีจังหวะจังหวะที่ในอาร์ตในอาร์ตเนี่ยถอดเสื้อแล้วเข้ามาในบ้าน
ถามว่านี่แหละค่ะเขาบอกว่าในอาร์ตเป็นลูกคนหนึ่งของตาอ๋อย
ทำลักษณะคล้ายกับเหมือนมีดึงอาวุธออกมาจากเอว
ตอนนั้นป้าก็บอกว่าป้ากลัวนะเออถูกทำร้ายแล้วก็ต้องมีเรื่องของอาวุธอีก
ทีนี้คุณผู้ชมคะป้าบอกว่าป้าถูกทั้งตบทั้งต่อยเจ็บที่นิ้วกลางมือขวากระดูก
ก็หักปวดระบมไปทั้งตัวรวมไปถึงซี่โครง
เพราะในข้อหาบุกรุกและทำร้ายร่างกาย

เพราะตาอ๋อยลั่นเอาไว้แบบนี้ว่า

ให้ลูกชายไปทำเขาแต่ลูกชายไม่ได้ทำอะไรเลย

เราก็เลยดันลูกชายเข้าบ้านแล้วเราคือยอมรับตรงนี้คิดว่า

ว่าเราแก่แล้วเราเป็นผู้หญิงที่ไหนได้ลุยกันใหญ่เลย
ต่อยซ้ายต่อยฝาต่อยซ้ายต่อยฝากัน

ระหว่างที่ลูกสาวเขาตีกันอยู่เนี่ย
ปืนนี่มีดนี่คือนี่ฝังตรงนี้คือถ้าลูกชายโผล่หัวก็โดน
ทีนี้นะคะคุณแจ๊คก็เลยไปคุยกับตาอ๋อยและป้าสิริพร
ซึ่งเป็นภรรยานั่นแหละอยู่บ้านตรงข้ามคู่กรณีกัน
ก็ชี้แจงมาอีกแบบนึงนะคะบอกว่าเรื่องมันเป็นเริ่ม

ผลักอกแล้วจะมาทำร้ายป้าสิริพรก่อนก็คือเมียของตาอ๋อย
แต่อีกฝ่ายไม่ยอมมาพูดเลยเรื่องนี้ที่จะมาทำร้ายเราก่อน

เอางี้เดี๋ยวจะไปยื่นให้ตำรวจพรุ่งนี้ค่ะ
ลูกเขาไปทำอะไรนิดนึงได้ไหม
ไม่รู้เลยคนนี้ นี่มายืนตรงเนี้ย วิ่งเข้ามาใส่ป้ามาถึงนี่เลย

พูดอะไรป้าพูดพูดอะไรมันก็วิ่งใส่วิ่งใส่ เออ คนเขาก็เห็นเขามาห้ามมัน ผมไม่พูดแหละ เนี่ย

มาทำอะไรป้าบ้าง จะจะทำร้ายไง จะทำร้าย
ที่มาลุมผมนี่ต่างหากนะ โทรไปบอกลูกชายคนโตแล้วเขามาวันที่สอง
เขามาเยี่ยมผมว่าเป็นยังไงมาเจอเข้าก็เลยเรียก

อยากรู้เหมือนกันว่าเพื่อนบ้านจะบอกว่ายังไง

กุ้งค่ะป้ากุงเป็นหนึ่งคนที่เข้าไปช่วยห้ามศึกนะคะ

กุ้งบอกก่อนหน้านี้สองฝ่ายก็ไม่มีปัญหากันหรอก
จะมาทะเลาะกันเรื่องของหมานี่แหละ
แถมตาอ๋อยที่เป็นคู่กรณีกันกับป้าไพร

บอกนี่ถ้าเกิดว่าหมาฉันไปขโมยรองเท้าเธอจริงอะ
ทีนี้ไอ้ตอนชุนละมุนเอาจริงห้ามใครไม่ได้หรอกนะ
เพราะทั้งสองฝ่ายก็ต่างอารมณ์ร้อนกันทั้งคู่

เดี๋ยวให้เย็นลงหน่อยเผื่อจะคุยกันแล้วก็รู้เรื่องกันมากขึ้นนะครับ